เจ้าของฉายาผู้ชายสุดโรแมนติก

หลายคนอยากจะได้เป็นสามีตัวเองแบบนี้บ้าง
เป็นแบบสามีแห่งชาติมายุคนึงเลยนะ

เพราะว่าเขาแต่งงานกันมาหลายปีแล้วกับคุณก้อยใช่ไหมคุณ
ก็ตั้งใจเดินหน้าปฏิบัติภารกิจกันมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยาวนาน
ภารกิจที่ว่าคือปั๊มทายาทนะคุณ
แต่ว่าผลลัพธ์ก็ยังคงได้แค่รอลุ้นเท่านั้นเอง
ตอนนี้ค่ะบอกเลยว่าใกล้จะมีข่าวดีกับเขาแล้วแหละ
เพราะว่าเจ้าตัวแล้วก็ก้อยนี่นะคะก็ควงกันไปปรึกษาแพทย์อย่างจริงจังค่ะ
คุณหมอก็บอกเลยว่าให้ใช้วิธีทางธรรมชาติไปก่อน
เพราะว่าสุขภาพของทั้งคุณพ่อคุณแม่แข็งแรงกันทั้งคู่
ส่วนจะมีเร็วนี้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปถามพี่โย่งเลยดีกว่าจ้า
เป็นแพลนที่เราก็คิดไว้นานมากแล้วอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เดี๋ยวคิดว่าคงจะได้ข่าวดีกันเร็วนี้
เราไปหาหมอมาอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เอ่อ
คุณหมอก็ตรวจก็ค้นพบว่าคุณก้อยก็แข็งแรงดี
ฮอร์โมนของคุณก้อยเนี่ยเด็กกว่านั้นมากอะไรอย่างนี้ครับ
คุณหมอก็บอกว่ามีความหวังว่าจะเป็นวิธีธรรมชาติ
ก็เลยรู้สึกว่าธรรมชาติมันก็เป็นวิธีที่ดี
ยังไม่ได้ทำอะไรเป็นวิทยาศาสตร์มาก
ยังเป็นธรรมชาติอยู่แต่ว่าให้ช่วยดูแบบอย่างละเอียดอย่างใกล้ชิดอะไรอย่างนี้
ก็ตั้งใจว่าจะเอาให้ได้ทุกปี

ไม่เคยตั้งใจเรื่องนี้เท่านี้มาก่อน
ก็ถ้ายังไม่มีอีกก็

อาจจะต้องเป็นเรื่องของไอเดียตอนนั้นอะไรอย่างนี้

กับคุณก้อยมาก่อนจะแต่งงานเนี่ยเป็นสิบปีแล้วแล้วแต่งงานมาก็ประมาณห้าหกปีรวมแล้วก็สิบห้าสิบหกปี
เพราะฉะนั้นเนี่ยรู้ใจกันอยู่แล้วนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครได้อ่านในโลกโซเชียลของ ของพี่โย่ง
ก้อยเนี่ยจะรู้ว่าเขารักมาก จะชอบมีความลงท้ายแบบเทิดทูนแล้วก็รักภรรยา มันมีความอิดสูงมาก
ถูกต้องแล้วเนี่ยพี่โย่งก็บอกว่าตั้งใจไม่เคยตั้งใจทำอะไรมากขนาดนี้มาก่อนเลยนะ

ขอให้สำเร็จนะคะเป็นกำลังใจให้ทั้งสองท่านเลยนะคะ